มีคนเคยพูดนะคะว่าคนเราซื้อบ้านได้แต่เราเลือกเพื่อนบ้านไม่ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกตั้งแต่สิบเก้ากรกฎาคมแล้วนะคะ
มีผู้ชายคนนึงเนี่ยสภาพนอนคว่ำหน้าอยู่ในหนองน้ำ
พอตรวจสอบดูปรากฏว่าที่ตัวเนี่ยโดนแทงไปทั้งหมดสิบเอ็ดแผลด้วยกัน
มีมีดปอกผลไม้ปักคาอยู่ที่หัวไหล่ซ้ายด้วย
แล้วไปรู้มาว่าผู้ก่อเหตุก็คือเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะ
อยู่ห่างกันไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรเลยนะคะ
ชนวนเหตุคาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเมาแล้วก็เลยมีปากเสียงกัน
ทีนี้เพื่อนบ้านที่ถูกรวบตัวไปเนี่ย
ตอนนี้เขาบอกว่ายังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
แต่ก็มีคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็ได้ยินเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันในคืนเกิดเหตุเยอะเหมือนกัน
ผู้ตายก็คือนายอำพลเครือเนธค่ะอายุห้าสิบแปดปี
สภาพอย่างที่บอกโดนฟันไปทั้งหมดสิบเอ็ดแผล
โดนที่หลังเนี่ยสองแผลด้านหน้าอีกแปดแผล
แล้วก็มีมีดปอกผลไม้ปักคาหัวไหล่ด้านซ้ายหนึ่งเล่ม
เสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่ในแอ่งน้ำข้างทางเข้าหมู่บ้านค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายดุสิตนามคำมูลหรือว่าน้อยนะคะ
อย่างที่บอกว่าเป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละบ้านใกล้กันเลย
ก่อเหตุเสร็จนายน้อยก็หลบอยู่ในบ้านของตัวเองค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พบของกลางเป็นมีดตะขอที่ใช้ตัดและฟันหนึ่งเล่ม
ไม้ไผ่ยาวหนึ่งเมตรเศษโดยที่ปลายไม้ไผ่เนี่ยตอกตะปูสลับกันอยู่ด้วย
แถมที่เกิดเหตุมีทั้งรอยเลือดรองเท้าของผู้ตายและผู้ก่อเหตุอยู่ตรงนั้น
ก็ควบคุมตัวนายน้อยไปดำเนินคดีค่ะ
ไปถามพยานที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะคะว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยประมาณสักสี่ทุ่ม
ตอนแรกได้ยินเสียงนายน้อยผู้เกาะเหตุแล้วก็นายอำพลผู้ตายเนี่ยทะเลาะกัน
จากนั้นได้ยินเสียงต่อสู้เลยค่ะ
คือสองคนสู้กันแล้วก็เซไปเซมาจนมาชนเสาบ้านของเขา
เขาบอกตกใจมากเสียงอะไรโครมคลามและเสียงคนทะเลาะกันก็เลยลงมาดู
แต่มันมืดเลยมองไม่ค่อยเห็นอะไร

เขามองไม่เห็นอะไรแต่เสียงที่เขาได้ยินเนี่ยเสียงต่อสู้กัน
โวยวายเสียงฟันเสียงสับ
สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงบางอย่างตกในน้ำ
แล้วก็เห็นนายน้อยเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเนี่ยวิ่งหนีไป
พอส่องไฟออกไปดูก็เห็นนายอำพวนถูกฟันนอนคว่ำหน้าในน้ำแล้วค่ะ
ก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตำรวจให้มาตรวจสอบ
ยงไว้นี่ตัวอยู่ในว่าเสียงเสียงไผลูก
เสียงของคนที่ฆ่าเนี่ย
ไปสอบถามนางสุรัตดากำจัดภัยภรรยาของนายอำพวนผู้ตายนะคะ
บอกว่าเธอแต่งงานอยู่กินกับนายอำพวนมาเนี่ยสามสิบกว่าปีแล้ว

นายอำพลมีอาชีพรับจ้างก่อสร้างบ้านทั่วไปค่ะ
พฤติกรรมของเขาก็คือพอเลิกงานปุ๊บจะชอบไปดื่มเหล้าแล้วค่อยเข้าบ้าน
บางครั้งเมาหนักนอนนอกบ้านเลยค่ะ
เธอก็จะเตรียมชุดเครื่องนอนเอาไว้ให้เสร็จสับนั่นแหละ
เผื่อเอาวันไหนเมานะก็นอนตรงนั้นแหละมีของเครื่องนอนไว้ให้
วันเกิดเหตุค่ะเลิกงานแล้วสามีนายอำพวนเนี่ยนะ
ก็ขี่จักรยานเข้าบ้านมาพูดคุยกับเธอพักหนึ่งแล้วก็เดินออกไปนอกบ้าน
เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งเพื่อนบ้านวิ่งมาบอกอุ้ยมีคนถูกฆ่ามีคนถูกฆ่า
เธอก็ยังไม่ได้สนใจเพราะไม่คิดว่าจะเป็นสามีตัวเอง
เพราะนายอำพวนไม่เคยไปมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับใครเลย
จนกระทั่งเพื่อนบ้านบอกผัวเองถูกฆ่านี่แหละ ถึงได้ช็อกแล้วตกใจมากเลยค่ะ โอ้โห
ส่วนนายน้อยหรือนายดุสิตผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
คนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนบ้านอยู่บ้านคนเดียวพ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้ว
พฤติกรรมก็คือชอบดื่มเหล้าเหมือนกัน
แต่คนนี้เวลาเมาเนี่ยจะเอะอะระรานชาวบ้านไม่เว้นแต่ละวัน
เขาบอกเป็นที่เอือมระอาของชาวบ้านมาก
ใจว่ามาย้ำใดซองเบิ้งแล้วก็แล้วสินะก็เลยมาถามหาพาลงแห้งไม่ยาพาลงไปกองเห็นเขาเลยเอาพาไปแช่
ไว้ในกะละมังข่อยเลยว่าถ่ายอยู่ในกะละมังคุณเด้แบบสิวันนี้ก็บ่สนใจ
บ้านของผู้ตายเนี่ยเท่าที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ
ก็เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะชาวบ้านเองก็ไปเตรียมอาหารให้กับญาติญาติที่จะไปร่วมงานศพ
ทางด้านของนายอำพวนนะฮะซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตนะฮะ
ซึ่งก็มีการจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมขึ้นที่บ้านพัก
ช่วงบ่ายของวันนี้ภรรยาของผู้ตายพร้อมกับญาติก็เดินทางไปรับศพ
นายอำพลที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีก็บอกว่าเสียใจมากครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และผู้ต้องสงสัยยังคงให้การปฏิเสธอยู่
โดยหากไม่มีการดำเนินการทางคดีก็เกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกับชาวบ้านในหมู่บ้านอีก
ก็อยากให้ตำรวจนั้นดำเนินการให้เด็ดขาดแล้วก็เอาคนผิดมาลงโทษให้ได้นะครับ
ทางด้านร้อยตำรวจเอกกิติกวินอุมาธิติพงศ์รองสารวัตรสอบสวนสพ.
ก็คือถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าราวนมซ้ายจนตัดคั่วหัวใจค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นก่อนเกิดเหตุที่บริเวณหน้าบ้านของนายน้อยผู้ต้องหาเนี่ย
มีคนขี่มอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องเสียงดังอยู่หน้าบ้าน
นายน้อยก็เลยออกมาโวยวายด่าทอค่ะ
ทีนี้จังหวะเดียวกันเนี่ยนายอำพลผู้ตายขี่จักรยานจะเข้าบ้านพอดี
ก็ได้ยินเสียงนายน้อยโวยวายก็เลยจอดจักรยาน
แล้วก็มีปากเสียงกันอารมณ์ห้ามปรามกันนะคะ
ทำนองว่าโอ๊ยเงียบหน่อยเพราะตอนนั้นมันก็ประมาณสักสามสี่ทุ่มแล้วใช่ไหม
ครับ จากนั้นนายอำพลผู้ตายก็เข้าบ้านไป
แล้วก็ออกมาใหม่คราวนี้ใส่แค่กางเกงชั้นในกับผ้าขาวม้า
ไม่ได้มีอาวุธอะไรติดตัวเลยพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
นายน้อยอีกทะเลาะกันอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ค่ะ
นายน้อยมีมีดมาด้วยก็เอาจ้วงแทงไม่ยั้งมือเลย
จนกระทั่งนายอำพัวเนี่ยเดินโซเซตกลงไปในหนองน้ำข้างถนน
เท่านั้นยังไม่พอนะนายน้อยยังกลับไป
กลับไปที่บ้านของตัวเองแล้วเอาไม้ไผ่ท่อนยาว
ด้านซ้ายมือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยที่ตรงปลายมันมีตะปูตอกสลับกันเอาไว้ค่ะ
ฟาดนายอำพลซ้ำอีกอะค่ะ ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการควบคุมตัวสอบสวน
นายน้อยนะคะแต่นายน้อยยังคงให้การปฏิเสธอยู่ค่ะ
สุดท้ายก็เป็นเรื่องของเหล้านะฮะ
เมาครับน้ำเปลี่ยนนิสัยจริงเข้าพรรษาแล้วต้องงดเหล้าเนอะ